เอาคำแรกมาดูเรื่องราวของคนหัวร้อนคุณผู้ชมครับ
รายเดอร์ขี่รถจักรยานยนต์มา
ตำรวจออกเวรมาขี่รถจักรยานยนต์มา
ดันไปปาดหน้ากันบนถนน
ระหว่างนั้นตามไปเจอกัน
รายเดอร์ตามไปทันเอามีดไปแทงใต้ราวนมซ้ายของตำรวจ
ตำรวจไม่ยอมเอาปืนมายิงสวนรายเดอร์อีก

เออเขาแทงกันเขายิงกันแบบนี้

รายเดอร์ไม่ทราบว่าคนนั้นน่ะคือตำรวจ

กำลังจะกลับบ้านย่านนทบุรีคุณผู้ชม

ตำรวจชั้นผู้ใหญ่ขับรถผ่านมาเจอพอดี
ก็เลยมาระงับเหตุเอาไว้ได้

เหตุการณ์เกิดขึ้นสามทุ่มครึ่งที่ผ่านมา

นะครับที่ปากเกร็ดนนทบุรีคุณผู้ชม

แต่เขาขี่กันตามจนมาทัน
กันตรงเนี้ยนะฮะสุดท้ายเนี่ย

เอามีดแทงเลยแล้วไปเข้าใต้ราวนมซ้ายของคุณตำรวจ
ก็จุดสำคัญเหมือนกันเออฉุดกระชากลากถูกันสักพักหนึ่ง
พยายามจะบังคับให้รถล้ม ตำรวจลุกขึ้นมาได้ก็ทะเลาะ ค่ะ
อดรัดฟัดเหวี่ยงกันนะฮะสุดท้ายแล้วเนี่ย
ตำรวจพยายามจะถีบรถของรายเดอร์ให้ล้มเพื่อไม่ให้เขาไปต่อไง
นี่ฮะพยายามถีบนะฮะแล้วสุดท้ายก็พยายามไปปลดกุญแจรถของรายเดอร์
รายเดอร์ก็ไปต่อไม่ได้มีการปัดป้องกันไปมา
แล้วตำรวจคนนั้นเขาบอกว่าเขาต้องการจะป้องกันตัวเพราะฝั่งนั้นมีมีดใช่ไหม
อืม เอาปืนยิงสวนไปหนึ่งนัด แต่ไม่รู้ว่าโดนอะไรหรือเปล่า อุ้ย ค่ะ
นะฮะเหมือนเขายิงลงที่พื้นอะคุณผู้ชม เออ ยิงขู่ไปก่อน
แต่เหตุการณ์ยังไม่จบก็ทะเลาะกันต่อเนี่ยข้าวของหล่นกระจัดกระจาย
แล้วคุณดูรถผ่านไปผ่านมาคืออันตรายมากจริงจริงอะ คือคนก็ไม่รู้ว่า
จะยังไงกับเหตุเอาเอาเอาจะไปทำให้รถเขาล้มอีก
คือจะไม่รู้จะยังไงต่อกับเหตุการณ์นี้ดี ที่สุดแล้วเนี่ยตำรวจเนี่ย ค่ะ
เขากลัวว่ารายเดอร์จะหนีก็เลยเอาปืนยิงล้อของรถจักรยานยนต์ไปนี่
อ่า นะไปต่อไม่ได้ยิงทั้งข้างหน้าทั้งหลังเลย แล้วก็ผลักรถให้ล้ม ค่ะ
เพื่อไม่ให้รายเดอร์หนีเพราะตำรวจโดนแทงไปแล้ว สักพักหนึ่งตำรวจซุดตัวลงกับพื้น
เพราะโดนแทงเอามือกำเอาไว้ไม่ให้เลือดไหลมากไปกว่านี้
แต่คุณผู้ชมระหว่างนั้นเนี่ยรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ชื่อว่าท่านพันตำรวจเอก ต่อศักดิ์สุวิม ล ขับรถผ่านมาพอดี โอ้ โ ฮ ค่ะ
เลยลงไประงับเหตุไปช่วยเหลือตำรวจที่โดนแทงก่อน
มาทราบภายหลังคือสิบตำรวจเอกพิชิตชัยจันเพชรอายุสามสิบหกปี
นี่ท่านนี้ตำรวจสอนอโคครามโดนแทงเข้าที่ราวนมซ้าย ค่ะ
เกือบถึงคั่วหัวใจก็เลยวอไปหาตำรวจสพปาเก็ต
มามาตรวจสอบเหตุการณ์นี้ระหว่างที่รอกู้ภัยมา
ต้องเอาปืนของตำรวจเนี่ยไปเก็บเอาไว้ก่อนส่วน
เป็นใครมาทราบชื่อภายหลังคือนายนพเทพอายุยี่สิบห้าปี
เอาถามว่าไปไหนเขาโบกแท็กซี่ไปโรงพยาบาลเอง
แต่นี่คือคนนี้เมื่อกี้นะฮะสุดท้ายเนี่ยรถเนี่ยก็ล้มอยู่ตรงนี้
ทั้งคู่ตำรวจก็มาเก็บหลักฐานทั้งหมดสอบสวนไปสอบสวนมา
ทราบว่าสิบตำรวจเอกพิชิตชัยออกเวรมาขี่รถ
จะกลับบ้านย่านบางบัวทองไปเจอรายเดอร์ปาดหน้า
ก็เลยบีบแต่ไปแต่รายเดอร์ไม่พอใจตะโกนด่า
หลังจากนั้นก็ตามคลิปเลยเพราะว่าเขาก็ขี่รถตามมา
แล้วก็มาเอาเรื่องกันตรงนี้ คือไม่รู้จะพูดยังไงจริงนะ
อันนี้น่าตกใจแล้วมันอันตรายกับคนร่วมทางคนอื่นด้วย
แล้วถ้าเกิดปืนมันไปโดนรถคันอื่นล่ะ
เอาใจเย็นนะครับต่างคนต่างไปเนอะ
โชคดีทั้งสองฝ่ายปลอดภัยแล้วนะครับ ค่ะ